ค่ำวันนี้แล้วค่ะช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงสนามฟุตบอลเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็หวังจะเก็บชัยชนะให้ได้นะคะเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้ค่ะโดยนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยก็เอามาบอกนะคะว่าไม่กลัวคู่แข่งอย่างจีนค่ะ ทีมชาติไทยนะคะก็เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกเอเชียนคัพได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะด้วยการเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม เอ แล้วก็จะพบกับ
แล้วก็เกมรับแล้วนะคะยังมีการซ้อมยิงจุดโทษด้วยค่ะ
กุญเสือรักษาการของทีมชาติไทยก็ออกมาบอกค่ะว่า
กลางที่เจ็บหลังแล้วก็ถอนตัวไปแล้วรวมถึงสองกองหลังที่ติดโทษแบน
ทั้งสุพรรณทองสงฆ์แล้วก็อดิศรพรมรัฐแต่เชื่อว่า
ผู้เล่นที่มีอยู่จะสามารถทดแทนกันได้และนักเตะทุกคนก็พร้อมที่จะเดินหน้าไม่มีถอยหลังค่ะ
ขณะที่ธนบุญเกษารัฐนะคะมิดฟิลคนสำคัญก็บอกว่า
อยากจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้เพื่อเป็นเกียรติประวัติในชีวิตค่ะ Taking all that into consideration. ก็ ในเมื่อเราเดินทางมาขนาด
แล้วความคาดหวังของเรา มันก็ต้องเดินไปเดินต่อไปให้ได้นะครับ ในรอบ แปด ทีม เพราะฉะนั้น ความสมบูรณ์แล้วก็ในแง่ของจิตใจของนักเตะทีมชาติไทยทุกคนพร้อมแล้วที่จะลงทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับผม มันก็เป็นเกียรติประวัติของนักฟุตบอลด้วย แล้วก็ทีมชาติด้วยที่ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้ แล้วก็คือแมตช์พวกเนี้ย
มันก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ แล้วผมก็คิดว่าเราก็สู้กับจีนได้
เราก็ไม่เป็นรองแน่นอนครับ ด้านมาเซโลลิปปี้นะคะ
กุญซือชาวอิตาลีของทีมชาติจีนก็ออกมายืนยันค่ะว่าอูเล่ยดาวยิงตัวเก่ง
พร้อมที่จะลงล่าตะข่ายทีมชาติไทย หลังจากก่อนหน้านี้ก็ออกมามีข่าวนะคะว่า
บาดเจ็บบริเวณกระดูกหายปลาร้าอาจจะต้องไปผ่าตัดที่จีน
พร้อมกับมีการพูดถึงทีมชาติไทยด้วยค่ะว่า
ทั้งเรื่องของแท็กติกสมาธิ
และที่สำคัญก็คือทัศนคติของทีมทำให้ดุดันมากขึ้น
แล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนด้วย
ซึ่งทีมชาติจีนต้องไม่ประมาทแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดค่ะ
ก็มีการเปิดเผยแพร่คลิปที่อธิวราคงมาลัย
ค่ำคืนนี้ค่ะ ผมเองก็ติดตามอยู่ในทุกๆแมตช์นะครับ
ก็ให้กำลังใจทุกท่านผ่านจอทีวี
ก็ หวังว่า กำลังใจของผมและ คนไทยทุกคน
คงจะส่งไปถึงนักฟุตบอลทุกท่านนะครับ
มิใจให้กับพวกเราคนไทยแบบนี้ตลอดไป ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จ มากที่สุดอย่างที่พี่ๆตั้งใจนะครับผมโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับ เกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีม
ชาติจีนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนคัพค่ำคืนนี้นะคะอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้กับ